อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีดูข่าวนี้ให้จบแล้วกัน
การเก็บทุเรียนเก็บทุเรียนยังไงให้โลกจำฮะ
ไม่ธรรมดาชมด้วยตาท่านเองก่อนครับ
กลางลงกลาง สอง เอา ตกกลางเลยนะ เอาไปเลยโอ้ย กากบาลกู เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ต้นกัวมังไงพี่เจ้านั่นเลยยิงความยิงแม่ก็ได้ บนบน บนจุด เดี๋ยว เอาเลยบอลเลยบอล หนึ่งชุด บนไหนครับ ครับผม
เลย กากบาทเลยก็ เอาเอาหน่อย
เอาลูกไหนชี้เอาสั่งเลยบนชิงโป้ง
เดี๋ยวถามจริงจะมีให้ดูไหมว่าลูกเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยมันเข้าที่ลูกทุเรียนหรือว่าเข้าที่คั่ว
เข้าที่คั่วยิงตัดคั่วฮะ มันไกลขนาด
มันถึงได้หลุดลงมาอย่างนี้ถ้าเข้าลูกเนี่ยมันจะฝังที่กลางกลางลูก
แต่นี่คือยิงตัดคั่วมันฟึบไปเลยฮะแล้วลูกมันก็ล่วงลงมาข้างล่างก็เก่ง
คนยิงก็เก่งข้างล่างเก่งเพราะอะไรคนรับเนี่ยรับทุเรียนจากความสูงเดี๋ยวคุณช่วยนับหน่อย
สามสิบเมตรได้ไหม ผมว่ายี่สิบเมตรขึ้นอะ ยี่สิบเมตรขึ้นน่ะคนรับก็เก่งแล้ว โอ้โห ยี่สิบเมตรได้
คนยิงคุณลุงครับ คุณลุงเป็นพ่อเป็น sniper มาก่อนหรือเปล่า ยิงได้แม่นขนาดนี้เห็นไหม
ลูกแรกเนี่ยอีกลูกนึงไม่ใช่ไม่โดนนะที่ยิงเอ้าไปโดนโดนภูอะยิงโดนภู
แกก็ขยับเลนอีกหน่อยนึงฮะยิงตัดขั้วเป็นลูกสุดท้าย โอ้ยใช้คำว่าโคตรนำหน้า
ค่ะ แม่นสุดๆจริงๆเฮ้ยแล้วต้นทุเรียนมันสูงขนาดนี้เหรอใช่
ทุเรียนคือไม้ยืนต้นเพราะฉะนั้นมันใหญ่โตโอลานมันสูงได้ถึงขนาดนี้เลย
เอาแล้วข้างล่างไม่มีต้นไม่มีกิ่งเลยเหรอมันไปอยู่บนยอดเลย
ดังนั้นในทุเรียนเนี่ยสำหรับสวนนี้นะหากคุณโจรอยากคิดจะขโมย
หนึ่งแกต้องปีนสูงก่อนสองแกอาจจะโดนยิงตัดขั้วหัวใจได้
เพราะคุณลุงเป็นคนที่แม่นปืนมาก โอ้สายตายอดเยี่ยมมาก
ในข่าวบอกไหมคุณลุงอายุเท่าไหร่อะ ทันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสคราวหน้าไหม ไม่ได้บอก
ผมว่าทัน เออไม่มีปัญหาเลยเรื่องสายตาเลย เออ โอ้โหสุดยอด
สุดจริงนี่คือการเด็ดทุเรียนรับทุเรียนให้โลกต้องจำฮะ
คุณลุงไม่ต้องหันปากกระบอกปืนมาทางนี้นะ อ๋อไม่ไม่คนยิงปืนไปเขาจะรู้
เวลารักษาความปลอดภัยตัวเองสุดยอดจริง
ไม่ใช่หันมาทางพี่ต้นนะ เออ ผมแค่ยกปืนผมก็ช็อกตายแล้ว
ไม่ต้องมายิงผมหรอกครับ ดีนะเป้าเล็กทางนี้เป้าเบลเลอร์เลย